ช่วงนี้ขอต้อนรับอาจารย์ไพรวัลย์แสงสุนทรนะฮะอาจารย์ผู้แปลภาษามือนะครับ
เชิญต่อที่หน้าจอทีวีนะครับคือศึกนอกไม่รู้จะจบเมื่อไห

เมื่อวานนี้ลุงตู่นายกประยุทธ์จันโอชา พุ่งไปที่มูลนิธิป่าลอยต่อ
เคลียร์ใจเคลียร์ใจกับลุงป้อมฮะรองนายกประวิตรวงษ์สุวรรณโดยมี
ร้อยเอกธรรมนัฐพรหมเผ่าอยู่ตรงนั้นด้วยปรากฏว่าจบสวย
จบสวยคือวินวินแล้วฟินแบบฟินแบบพี่น้องสายทหารนะฮะ
นั่นเรื่องหนึ่งเดี๋ยวจะมีรายละเอียดขณะเดียวกันเมื่อวานนี้เนี่ย
ก่อนที่จะไปป่ารอยต่อลุงป้อมรองนายกประวิตรเดินออกมาจากรัฐสภา
เจอนักข่าวพอเจอนักข่าวถามเข้าถามเข้า
พลังประชารัฐจะมีปัญหาไหมเสียงจะแตกไหมจะไม่โหวตลุงตู่มีบ้างไหม
ลุงป้อมฮะลุงป้อมก็ออกอาการเซ็งๆเครียดๆเหมือนเอามือไปตุ้ยหน้า
เอามือไปตุ้ยหน้าเบาตุ้ยหน้านักข่าวผู้หญิง

ท่านได้คุยกับท่านนายกยังไงไหมคะ ท่านรองคะตอนนี้กังวลเรื่องใดเป็นพิเศษไหมคะ
ให้ดูสองรอบ แล้วน้องน้องเกดน้องเกดอยู่ช่องแปด

แต่ว่าลุงป้อมไปต่อยน้องเกด

คือไม่ได้แบบทุกต่อยให้ให้ล่วงอะนะ
คือเหมือนเอามือไปสะกิดแก้มแต่ลุงลุงทำแบบนี้ได้เหรอ

น้องเกดเขาตกขบวนเลยนะจากนั้นมาน้องเกดเขาก็งง

นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ
เป็นช่วงเวลาก่อนที่จะไปป่ารอยต่อ
มูลนิธิป่ารอยต่อไปเคลียร์ใจกับท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชา

เล่าบรรยากาศนะครับตอนที่ลุงตู่ไปถึงเนี่ย
ลุงตู่นายกประยุทธ์ก็เดินทางออกจากรัฐสภา

พอเดินทางไปเนี่ยและสามปอยู่ครบเลยฮะ
บิ๊กป๊อกอนุพงศ์เผ่าจินดามทหนึ่งฮะ

โดยมีร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผาเลขาพลังประชารัฐ

มีสมาชิกพลังประชารัฐอยู่ตรงนั้นด้วย

แล้วก็ขอให้มีการเก็บมือถือนะฮะ

ซึ่งมีปัญหาอะไร กันก่อนหน้านั้นตะโกน สี่

เหมือนมีข่าวว่า นายก ประยุทธ์จะ ริบ เก้าอี้จาก ท่านธรรมนัส พรรค ราษฎรนะครับเป็นพรรคที่มีความ แตกแยกกันมาโดยต
ลิฟต์เก้าอี้ทุกเก้าอี้เลยจากท่านธรรมนัฐพรมเผ่า
เพราะ เพราะท่านธรรมนัฐอะไรฮะ

ไม่ว่าจะเป็นพลังประชารัฐและภายในรัฐบาลนะครับ
ดังนั้นต้องมีการเคลียร์ใจกันเรื่องนี้
พอไปถึงเจอกันที่ป่าลอยต่อเหมือนบรรยากาศ
มันอุ้มสม มันดีเหลือเกิน
ท่านธรรมนัฐเดินมาใกล้ๆลุงลุงตู่นะฮะยกมือไหว้ขอโทษอะไรที่ผมทำให้ท่านไม่สบายใจขอโทษแล้วกัน
ลุงตู่ก็อันนี้รายงานลุงตู่ก็ยกมือไหว้ไม่เป็นไรลูกผู้ชายคุยกันจบฮะ
จบอย่างนี้ท่านธรรมนัฐเลยมองหน้าลุงตู่จะเอาเรื่องเหรอเปล่า
ท่านไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกังวลใจ วันที่ลงมติอภิปรายไม่ไว้วางใจคะแนนเต็ม
ขึ้นไปกับท่านนายกแน่นอนท่านธรรมนัฐประกาศไว้อย่างนี้เลย
ต่อหน้าต่อตาลุงตู่ลุงป้อมก็อยู่ตรงนั้นด้วยนะฮะ

เข้าไม่ ได้ มูลนิธิ ป่ารอย ต่อนักข่าวเข้าไม่ได้ ซึ่ง ซึ่ง สำคัญ ที่สุด

ส่วนลุง ตู่นายกประยุทธ์จันทร์โอชาบอกถ้าตรงนั้นจะไม่มี
ถ้าเราอยู่เราก็ต้องอยู่ด้วยกันสามคน
คนคือใครจะมีใครมาเลื่อยคนนู้นคนนี้

บิ๊กตู่นายกประยุจันทร์โอชารองนายกประวิทย์วงสุวรรณ
แล้วก็ บิ๊กป๊อกพลเอกอนุพงศ์เผาจินดาเงินสด

เฮ้ยถามใครถามลุงป้อมเขาแซวกันพี่น้อง
ลุงป้อมบอกมึงก็เป็นดิได้คุยกันแบบนี้
นี่คือพี่น้องโตกันมากับกองทัพ
เพราะฉะนั้นใครจะมาเลื่อยเก้าอี้จะมาทำให้ใครทะเลาะกับใคร
อย่าหวังเลยพี่น้องสามปอเนี่ยเขาลึกซึ้งกันขนาดไหน
ตู่บอกว่าคลานตามกันมาเอาเถอะ
ไม่มีใครทำอะไรได้ ไม่มีความหวั่นไหวใดๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะ ค่ะ

ส่วนวันนี้เป็นยังไงวันนี้คือการลงมติอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ
หกท่านด้วยกันท่านแรกก็คือนายกประยุทธ์จันทร์โอชา
อีกท่านหนึ่งก็คือหมอหนูอนุทินชาญวิรากูลรองนายก
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเสียเฮ้งสุชาติชมกลิ่น
รัฐมนตรีแรงงานท่านศักดิ์สยามชิดชอบ
รัฐมนตรีคมนาคมท่านเฉลิมชัยศรีอ่อน

ท่านชัยวุฒิธนาคมานุสร

ลุงตู่ไม่ต้องห่วงคะแนนจะเต็มกับท่านแน่นอน

จะมีแตกแถวอะไรไหมฮะ จะมีแตกแถวหรือเปล่า

มีอภิปราย สิบโมงวันนี้ นะฮะเพราะฉะนั้นรอ สิบโมง ยี่สิบห้านาทีนี่เองคุณ

รอลุ้นนะคะต้องได้คะแนนเท่าไหร่นะคะสองร้อยสี่สิบสองคะแนนขึ้นไป ถึงจะ
ถึงจะมีความสง่างาม ใช่ค่ะ